ขึ้นที่อุดรธานีผู้ชายคนหนึ่งเสพยาบ้าดูดกัญชา แล้วไปดื่มเหล้าขาวอีก ค่ะ โอ้โหทุกอย่างเลย
ทีนี้ก็คลั่งสิฮะบ่ายเมื่อวานนี้ขี่จักรยานยนต์ไปในหมู่บ้าน
ตะโกนบอกจะฆ่าคนจะฆ่าให้หมดทั้งหมู่บ้าน สุดท้ายเนี่ยไปเจอคนหาปลาเนี่ย อื้อฮือ
ฟาดเขาจนแบบโอ้โหเจ็บสาหัสเจ็บหนัก แล้วขุดหลุม ค่ะ
ฝังเขาทั้งเป็น นี่โชคดีชาวบ้านเขามาเห็นเขาช่วยกันทันนะฮะ โอ้โห
นี่เอาขึ้นมาได้แต่ว่าตอนนี้เจ็บหนักนะครับสาหัสอยู่
อายุห้าสิบห้าปีนะครับนายคำพาคำปลิว นี่ฮะหายใจแบบรวยรินแล้ว
ถูกนายธีรวัตรโคตรสุโนหรือว่าในต้นนะชายหนุ่มในหมู่บ้านนั่นแหละ
ซึ่งอายุสามสิบเอ็ด ใช้จอบฟาดเข้าใบหน้า จนกรามหักไปเลยนะครับ
แล้วขุดหลุมที่ ตลิ่งริมห้วยหนองโนจะฝังร่างในคำพาจะฝังเขาทั้งเป็น
นี่โชคดีมากนะฮะชาวบ้านเขาเห็นเขามาช่วยทันนะครับ
ไม่อย่างนั้นตายแน่แน่ค่ะนี่ฮะนี่หลุมที่ขุดเอาไว้นะครับ
เกิดขึ้นช่วงบ่ายเย็นเย็นเมื่อวานฮะนี่ตอนค่ำเนี่ย
เขามาตรวจสอบที่เกิดเหตุกันโอ้โหดูสิ ขุดหลุมจะฝังเขาเลยนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นห้วยหนองโนนะครับอยู่ริมถนนระหว่างบ้านซำป่าหันไปบ้านคำแก่นคูณ
ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ หลังเกิดเหตุในต้นนี่หนีไปนะฮะ
ชาวบ้านเขาก็แจ้งตำรวจสพกู่กู่แก้วนะครับแล้วก็ไปตามจับได้นะฮะ
อยู่แถวทุ่งนานี่ฮะหลังจากก่อเหตุแล้วหนีไป
ตำรวจก็นำตัวไปดำเนินคดี โอ้โหแล้วมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
วันนี้นะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป ที่อุดรธานีนะครับ
ไปดูจุดเกิดเหตุก่อนนี่ฮะตรงนี้นะ ที่ในต้นเนี่ยจะฝังลุงคำพาแกนะครับ
ยังมีร่องรอยกองทรายขนาดเท่าร่างคนเนี่ยที่ขุดเอาไว้เนี่ยยังกองอยู่เลย
ยังเป็นหลุมอยู่เลยนี่ตรงนี้นะฮะแล้วเราไปได้กล้องจงอ่า
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับบ่ายเมื่อวานนี้ในหมู่บ้านเนี่ยจะเห็นในต้น
นี่ในต้นนี่ขี่จักรยานยนต์ วนไปวนมาอยู่ตามถนนในหมู่บ้าน
ตะโกนเอะอะโวยวายบอกกูจะฆ่าทั้งหมู่บ้านเลย นี่บอกจะฆ่าจะฆ่าทั้งหมู่บ้าน
ขี่แบบนี้วนอยู่นะฮะช่วงบ่ายนะครับเพราะว่าเสพยาบ้าเข้าไป
แล้วไปดูดกัญชาต่ออีกนะแล้วก็ขี่รถไปกินเหล้าขาวที่ร้านค้าอีก
คือช่วงที่ขี่รถไปเนี่ยเสพยาบ้ากับสูบกัญชาแล้ว ค่ะ
กำลังขี่รถจะไปร้านค้าเพื่อจะไปกินเหล้าขาวต่อ ระหว่างทางตะโกน
บอกจะฆ่าทั้งหมู่บ้านนี่ฮะหลังจากนั้นจะมีเหตุการณ์ต่อไปเนี่ย
ก็คือในต้นเนี่ยเขาเดินออกมาจากร้านนะครับ
ที่ไปดื่มเหล้าขาวนะครับตอนที่เดินออกมาไม่ได้ขี่รถออกมานะฮะ
ตอนไปเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไป ออกมาจากร้านเนี่ย
ก็เดินไปนะ ก็ไปถึงจุดเกิดเหตุแถวแถวห้วยหนองโนนะฮะ
ไปเจอคนหาปลาเนี่ยเขากำลังหาปลากันอยู่
เขาอยู่กันสี่คนแบบนี้นะฮะมีลุงคำพาด้วยคนเจ็บอะ
นี่แล้วก็ชาวบ้านอีกสามคนมาถึงในต้นเนี่ยนะ
เห็นเขาหาปลาก็เลยเดินเข้าไปแถวริมตลิ่งนะครับ
คือลุงคำพาแกก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อืม
ก็คุยด้วยตามปกตินะครับอยู่ดีดีเนี่ยในต้นเนี่ย
ถีบลุงคำพาก่อนเลย แล้วเอามีดพระที่ถือมาด้วยเนี่ย ค่ะ
ตบไปที่ใบหน้าแก แล้วก็พูดขึ้นมาในกลุ่มคนหาปลาบอก
กูให้โอกาสพวกมึงหนีนะ คนหาปลาคนอื่นสามคน
นี่เขาก็พากันวิ่งหนีในต้นกำลังคลั่งเลยนะครับ
แต่ทีนี้ลุงคำพาแกอายุห้าสิบห้าแล้วนะ
แล้วแกโดนถีบเข้าไปโดนเอามีดพระเนี่ย
ตบเข้าใบหน้าไปก่อนแล้วแกก็วิ่งหนีไม่ทัน
ในต้นกระชากคอเสื้อมาจนแกล้มลงแล้วกระทืบซ้ำแล้วฉวยจอบแถวนั้นเนี่ย
หยิบขึ้นมาแล้วก็ฟาดเข้าไปที่ใบหน้ากันอีกนะฮะจนกรามหักเลยนะครับ
ซึ่งระหว่างนั้นเขาก็หนีแบบหนีกันไปคนละทิศคนละทางนะครับ
คือในต้นตอนนั้นเนี่ยลากลุงคำพาแกไปที่แกเจ็บหนักเนี่ยนะฮะ
แต่ยังไม่ตายนะ เอาไปฝังดินนะครับไปขุดดินริมตลิ่งเพื่อจะฝังแก
แล้วมีชาวบ้านเนี่ยผ่านมาเจอพอดีก็ตะโกนบอกให้หยุด
ในต้นตอนนั้นยังคลั่งอยู่นะฮะยกมือไหว้ชาวบ้าน
บอกอย่าห้ามผมเลยให้ผมฆ่ามันเถอะมันเป็นคนต่างถิ่น
แต่ชาวบ้านเขาบอกอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะเขาไม่ยอมเขาก็เดินเข้าหาในต้น
ต้นก็วิ่งหนีไปนี่ฮะแล้วทางชาวบ้านก็มาช่วยกัน
เอาลุงคำพาขึ้นมาจากหลุมส่วนตำรวจก็ไปตามจับในต้นได้
ตอนนั้นผมไม่ได้คิดว่าอะไรผมจะช่วยคนอย่างเดียว
ไม่ได้คิดว่าจะไปฆ่าใครเลยผมจะไปช่วยอย่างเดียว
ครับ คือตอนคือตอนที่ไปช่วยเนี่ยฮะ เขาฝังหมดเลยยังครับ
ฝังหมดแล้วครับหัวก็ไม่เห็นเหลือแต่ท่อนขา
ฝังหน้าฝังอะไรฝังหมดแล้วหัวก็ไม่เห็น
ผมก็ไปโกยโกยหาหน้า พอเจอหน้า หน้าก็เละผมก็หยุด
ผมกลัวเหมือนกันนะผมก็เลยยกแขนขึ้นครั้งที่แรกแกก็นิ่งไป
แม่ของในต้นนะฮะในต้นคนก่อเหตุวันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชู
ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่ามีอาการป่วยทางจิต
ป่วยจิตเวทลูกชายเคยติดยาอย่างหนัก
พาไปบำบัดรักษาจนอาการดีขึ้นแต่ยังต้องกินยาอยู่
ทีนี้แม่บอกว่าช่วงที่ผ่านมานี่แหละที่หมู่บ้านเนี่ยมีงานกระถิ่น
ทำให้ลูกชายเนี่ยไปดื่มเหล้า พอลูกชายดื่มเหล้า
จากงานกระถิ่นกลับมาที่บ้านแล้วไม่กินยารักษาอาการทางจิต

ช่วงช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยน่าจะเป็นช่วงขาดยาพอดี แล้วก็ช่วงกลับมากินเหล้า ช่วงกลับมากินเหล้ายานี่ก็ยังมีอยู่ดิแต่ว่าก็พอดีไปกิน
เราแล้วบ่อยากกินยาเขาบัดบ่อยากกินยาหมอ บ่อยากกินยาเลย แม่ได้ผิดสังเกตว่ายางจมมุมมั่มมุมมั่ม โตมันจะมาขึ้นไปสูบยาบ้าอีกบ่ กินเหล้าปุ๊บไม่อยากกินยา ครับ
เราไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับ
วันนี้ที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ทางฝั่งญาติคนเจ็บกับญาติคนก่อเหตุ
เขานัดมาเจรจากลายเกลี่ยกัน
เรื่องการรับผิดชอบเยียวยาค่าเสียหายต่าง
ทางคดีอาญาตำรวจเนี่ยจับในต้นผู้ต้องหาคนก่อเหตุไปได้แล้วอ่า

ผู้ใหญ่บ้านบอกก็ต้องเรียกมาคุยกัน
คนในหมู่บ้านเดียวกันด้วยนะครับ
ภรรยาคนเจ็บบอกว่าไม่ได้ข้อสรุปนะฮะ

เพราะทางฝั่งญาติของในต้นผู้ต้องหาเนี่ย
ยืนยันว่าในต้นทำไปโดยไม่รู้ตัว
เพราะมีอาการป่วยทางจิต
นี่ฮะก็เลยตกลงกันไม่ได้ว่าจะชดใช้เยียวยาค่าเสียหายให้ยังไง
ก็ไม่ตกลงกันแหละตกลงกันไม่ได้ เขาบอก ว่าลูกเขาป่วยเป็นจิตเวช
จิตเวทเขาบอกว่าลูกเขาไปหาหมอ
ป่วยเป็นจิตเวชป่วยจิตเวทมากินยาบ้าไง

เราไปที่โรงพักนะฮะ
ตำรวจคุมตัวในต้นตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
หลังจากก่อเหตุวันนี้จะคุมตัวไปฝากขัง

แล้วตอนที่ไปทำร้ายลุงคำพาแกเนี่ย
ไม่ได้รู้จักนะ ไม่ได้รู้จัก

มันบ่มียาผมไม่ได้ป่วยเป็นโรคประสาท
อ้ายแล้วตอนที่เขาขุดดินเขาที่เอาดินถมเพิ่น
ตอนนั้นเขาจำไม่ได้ด้วยสิไอ้

ขอให้ลำบาก

ใช่แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนอยู่ดีไม่ใช่จะอ้างป่วยแล้วจบเรื่องนะ
ใช่ส่วนค่ารักษาเยียวยาต่างเนี่ยทางฝั่งคนเจ็บเขาก็สามารถเรียกได้นะฮะ
ก็ต้องฟ้องแพ่งกันไปถ้าเกิดตกลงเจรจากันไม่ได้
คดีอาญาที่ในต้นไปทำร้ายร่างกายเขาเนี่ยนะครับตำรวจแจ้งข้อหาไว้ก่อนนะครับ
ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
เรื่องการเสพยาเสพติดด้วยแล้วก็เสพยาเสพติดแล้วไปขี่ยานพาหนะด้วย
จัดให้เต็มแม็กซ์เต็มคาราเบลไปเลย
จริงหลายข้อหามากนะพฤติกรรมเขานะคะ